กว้างไกลสุดลูกหูลูกตามันเขียวขจีเต็มไปหมดจริงๆเลยความฝันของเราอะนะสักครั้งหนึ่งก็อยากจะรวยในวัยเกษียณจริงๆรวยเลยก็ได้นะไม่น่ารอตอนเกษียณแต่ไหนๆก็ไหนๆแล้วก็เลยทำนาปลูกข้าวเอาไว้หวังว่าจะรวยหลังช่วงเกษียณไปแล้วเหมือนเกษตรกรที่จังหวัดศรีบุรีแฮ่สิงห์บุรีที่นี่เลยเขาอะปลูก
ข้าวรีเบอร์ไร ไรเบอรี่สร้างรายได้อย่างดีเลยจ้า เล่นคนเดียวได้ สนุกด้วยไม่มีคนขัด อะไปกันที่นี่บ้านนาศรีสมบัติอยู่ในตำบลหัวป่าอำเภอพรหมบุรีจังหวัดสิงห์บุรีนะคะ
เป็นที่ของคุณสมบัติเกรดวงแล้วก็คุณอมรศรีเกรดวงเป็นสองสามีภรรยาเนาะ
หลังจากบริษัทงานเอกชนของเขาเนี่ยเขาก็เลิกงาน
เขาก็กลับบ้านหลังจากเกษียณมา
พอเกษียณอายุงานเนี่ยก็กลับบ้านมาพลิกฟื้นที่รกร้างว่างเปล่า

ใช้ที่ดินสี่ไร่จัดสรรที่ทำกิน
สระเก็บน้ำเอาไว้ใช้ฤดูแรงเลี้ยงปลา
แต่ที่นานี่มันมีจำนวนจำกัดนะคุณนะ
หากทำนาปลูกข้าวแบบพันทั่วไป

ก็เลยมีการคิดว่าปลูกข้าวไร้เบอรี่สายพันธุ์ใหม่สีม่วงดีไหม
ได้มาจากการผสมข้ามพันธุ์ระหว่างข้าวหอมนินกับข้าวขาวดอกมะลิใช่ไหม
ซึ่งข้าวไรซ์เบอรี่เนี่ยนะคะปลูกจำนวนไม่เยอะ
แต่มีกำไรมากกว่าข้าวปกตินะ
จึงมีการซื้อพันธุ์ข้าวไรซ์เบอรี่มาปลูกจำนวนไร่ละ ยี่สิบห้า กิโลกรัม
ก็ประมาณสี่เดือนนะคะสามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตได้
ให้ผลผลิตจำนวนทั้งสิ้นสามตันด้วยกัน
ก็จะนำข้าวเปลือกไปอบก่อนแล้วนำมาสีเอง

หลังจากนั้นก็นำไปบรรจุห่อผลิตภัณฑ์
ส่วนเมล็ดข้าวไรซ์เบอรี่เนี่ยต้องดูนะคุณผู้ชมสังเกตนะ
ลักษณะมันจะเรียวยาวผิวมันวาว
สีมันจะม่วงคล้ายกับลูกเบอร์รี่
อ่าแล้วก็จะมีสีม่วงเข้มพอหุงสุกนะคะ
มีกลิ่นหอมเป็นเอกลักษณ์เนื้อสัมผัสเนี่ย
เหนียวนุ่มอร่อยเหมาะกับคนทุกเพศทุกวัย
เพราะว่ามีคุณค่าทางโภชนาการอาหารแล้วก็มีประโยชน์หลากหลายด้วยนะคะ
หากใครสนใจนะคุณผู้ชมก็อุดหนุนกันได้
บ้านนาศรีสมบัติสั่งซื้อเลยข้าวไรซ์เบอร์รี่ที่เพจ
บ้านนาศรีสมบัติหรือว่าหมายเลขโทรศัพท์ด้านล่างเลยจ้า